คุณผู้ชมครับในช่วงนี้เป็นช่วงหยุดพักการแข่งขันกีฬาหลายประเภทนะครับ
ทำให้มีบรรดานักกีฬา ร่วมเดินตามรอยพยุคลบาทของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
หนึ่งในนั้นก็คือน้องเมรัชนกอินทนนท์ครับ

นักแบดมินตันหญิงเดี่ยวมือหนึ่งของไทยนะครับ
ไปร่วมแจกขนมขนมแล้วก็อาหารให้กับประชาชนที่เดินทางไปบริเวณพระบรมมหาราชวังด้วยครับ
รัชนกอินทนนท์นะครับนักแบดมินตันหญิงไทยมืออันดับที่สามของโลก
นำทีมนักแบดมินตันโรงเรียนบ้านทองหยอด
พร้อมด้วยนางกมลาทองกรผู้อำนวยการสโมสร
เดินทางมาแจกขนมทองหยอดจำนวน สองพัน กล่องที่เต็นท์ศูนย์มิสกวัน
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคหนึ่งครับ
น้องเมย์บอกว่าวันนี้ไม่มีโปรแกรมการฝึกซ้อมและการแข่งขันในต่างประเทศ
อยากจะมาทำความดีให้กับประชาชนที่มีความศรัทธาในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ที่ในอดีตนั้น พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถในการทรงแบดมินตันเป็นอย่างมาก
และเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจที่ทำให้เธออยากจะเล่นกีฬาแบดมินตันให้เต็มที่และทำให้ดีที่สุด
เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ
ขณะที่ในวงการมวยนะครับแฟนมวยที่เป็นที่รู้จัก
อย่างเช่น คุณหนุ่ยกาแฟโบราณ คุณน้อยเมืองนนท์ซึ่งเป็นแฟนประจำในศึกยอดมวยไทยรัฐ ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ
เป็นประจำทุกวันเสาร์ในช่วงบ่ายสองถึงสี่โมงเย็น
ช่วงนี้ครับ มวยงดการแข่งขันจึงรวมตัวกันมาทำความดีถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชด้วยการเป็นจิตอาสาแจกกาแฟแจกน้ำดื่มฟรีครับ เป็นประจำทุกวันไม่มีจำกัดสำหรับวันนี้แจกไปแล้วกว่า ห้าพัน แก้วครับ